เหนือใต้ออกตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตา เปิดใจ แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
และตอนนี้คุณอยู่กับใบตองรัชตะวันโภชนุกูล

นี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาพบกับที่พักที่เป็นมากกว่าที่พักนะคะ
เพราะว่าบรรยากาศตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยเขียวขจีเต็มไปด้วยพันไม้นานาชนิดเลยทีเดียวค่ะ
ที่นี่ก็คือเกาไม้ล้านนารีสอร์ท
รีสอร์ทที่ดัดแปลงมาจากโรงบ่มยาสูบ
จะน่าสนใจและมีที่มาที่ไปยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้ใบตองอยู่กับผู้บริหารของเกาไม้ล้านนารีสอร์ทนะคะ

ที่มาที่ไปประวัติของเก้าไม้ล้านนารีสอร์ท

แต่เพิ่งเปลี่ยนมาเป็นโรงแรม ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนี่เอง

คำว่า หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับจริงๆมันบอกปีที่
ที่โรงบ่มหลังแรกเนี่ยมีการก่อตั้งขึ้นมา
ก็มีการทำธุรกิจโรงบ่มใบยาสูบมา

จนกระทั่งสักประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ค่ะ
ก็คือเจ้าของยุคนั้นคือคุณพ่อผม

อุตสาหกรรมใบยาสูบในเชียงใหม่

พอดีคุณพ่อเป็นคนรักต้นไม้มาก

ลองมาเปลี่ยนโรงแรมดีกว่า

เป็นคนเก็บของเก่าเยอะมากนะครับ

จะเห็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่

มีหีบกระจกที่เป็นตั้งกับพื้น
ใช่ครับเตียงใหญ่มีต่างมีตู้ใหญ่

เราเดินอยู่กลางดงไม้ร่มรื่นตอนบ่าย

เย็นเนี่ยครับก็จะไม่ค่อยรู้สึกร้อนเท่าไหร่

เพราะว่าต้นไม้มันให้ความเย็นกับเราตลอดเวลา

รากวัฒนธรรมตรงนี้ไว้ในชื่อด้วย
เลยประกอบว่าดงไม้แห่งล้านนา

ที่นี่ สี่สิบสี่ ไร่ครับ

เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวเลย
ปัจจุบันเนี่ยเราดึงสถาปนิกเข้ามาทำแผนผัง

เรามีที่ปรึกษานักพฤกษศาสตร์

ต้องคำนึงถึงว่ามันเป็นโบราณสถาน

จะเก็บยังไงให้มันอยู่ต่อไปในอนาคตได้

ที่เราก็อยากจะให้ลูกหลาน
หรือว่าคนรุ่นใหม่อีกหน่อยได้เข้ามาเนี่ย

เป็นตัวทำให้เขาคิดถึง

ตอนนี้เรามีห้องพัก สามสิบสี่ ห้อง

ดัดแปลงมาจากโรงบ่ม สิบแปด หลัง
ห้องพักของเกาไม้ล้านนารีสอร์ท
เป็นอาคารโรงบ่มใบยาสูบ

รักษารูปทรงและรูปแบบเดิมไว้
ปกคลุมด้วยไม้เลื้อยสีสวยงาม

อาคารด้วยสะพานทางเดินที่มีหลังคาเป็นไม้ระแนง

คือจริงเมื่อก่อนเกาไม้ละแนคนก็เข้ามาเที่ยวแหละครับ
แต่ว่าเราบางทีเราก็อยากจะกันพื้นที่ส่วนหนึ่ง

ก็จะประกอบไปด้วยอ่าตัวนี้เลยคาเฟ่นะครับ คาเฟ่โรง บ่มเป็น คาเฟ่
จะสังเกตว่ามันจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะครับ
เพราะมันเคยเป็นโรงบ่มยาสูบแฝก
เราจำเป็นต้องเปิดผนังอีกสองฝั่งเป็นผนังกระจกเป็น
เพราะอยากจะให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ย

เป็นความแบบเขียวขจีของต้นไม้
คาเฟ่โรงบ่มตั้งอยู่บนพื้นที่
ซึ่งเดิมเคยเป็นโรงบ่มใบยาสูบ
ตั้งแต่ยุคสมัยอุตสาหกรรมยาสูบอย่างรุ่งเรือง

ก่อนที่ความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย
จะทำให้โรงงานแห่งนี้กลายเป็นความทรงจำ

คือสถาปนิกเขาเสนอเราบอกว่า

คือมันมองเห็นความสวยทุกอย่างของที่นี่หมดเลย
เป็นลานสนามย่าอัธจันทร์ครึ่งวงกลม
ที่ออกแบบด้วยการกดระดับของลาน
ให้ต่ำลงกว่าระดับพื้นดินสี่ขั้น
ขณะเดียวกันก็ช่วยส่งเสริมให้กลุ่มอาคารโดยรอบโดดเด่นขึ้น
และในทุกวันเสาร์อาทิตย์บริเวณนี้จะมีการแสดงดนตรีสดให้กับนักท่องเที่ยวได้ฟังเพลงสบายๆท่ามกลางรีสอร์ทธรรมชาติสวยๆแบบนี้ล่ะค่ะ

นี่เป็นอาหารที่เก้าไม้ล้านนารีสอร์ทเนี่ยทำมาเสิร์ฟ

มันประกอบไปด้วยสับปะรดทำกับกะทิสด
ใช่ครับแล้วก็มีชีสกับสับปะรดให้เห็นข้างล่างด้วยลองชิมดูนะครับ

ฝั่งขวาเจ้าขนมปังชิ้นแปลกๆนี่เป็นขนมปังฝรั่งเศส

อร่อยค่ะ
ฮังเลเนี่ยเป็นฮังเลแบบเหนือเลยล้านนาเลย จานต่อไปคือ ก็ยังฟิวชั่นอยู่เหมือนเดิมอันนี้เป็น

ข้าวผัดน้ำพริกอ่องนะครับ ก็คือเป็นเอก
ของใช่ของล้านนาเลยครับ

น้ำพริกอ่องเนี่ยก็จะมีความแบบ
ผสมผสานอยู่เราก็จะได้กลิ่นอีกแบบหนึ่ง

นี้มีอายุมากกว่าหกสิบสามปี
ถ้าเป็นคนคือรุ่นเก่าที่ผ่านชีวิต
มีเรื่องราวที่เฟื่องฟูในอดีต
บอกเล่าสู่คนรุ่นหลังได้
เช่นเดียวกับเกาไม้ล้านนารีสอร์ท
จากโรงบ่มใบยาสูบเก่า
สู่การเป็นรีสอร์ทแห่งยุคสมัย
วันนี้นะคะใบตองอิ่มเอมมากจริง
ทั้งแบบสดชื่นกับพันไม้ร่มรื่น
วันนี้ขอบคุณพี่จักรมากนะคะ ขอบคุณมากเลย
มรดกจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก

และก็การสืบทอดทางจิตวิญญาณของโรงบ่มยาสูบออกมาได้เป็นอย่างดี
จนทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดเช็คอินที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ไปโดยปริยายค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับความโอ้โหหลังกระทรวงกลาโหม
โอ้โหไปกับอาชีพชุบทองด้วยมือ
ภายในไม่กี่วินาทีนะครับจากสีเงินตอนนี้กลายเป็นทองแดงแล้ว

ที่เหลือเพียงไม่กี่ร้านเท่านั้น